เป็นร้อนขึ้นมาแบบสุดเลยเนี่ย คลาสสิกนะคะหลักฐานมัน

มีชัดพี่พลอยมีแผลหมากัดส่วนคุณบอกว่าถูกพี่สาว

แล้วคุณเดินเข้าไปในโรงพักแล้วตะโกนเปล่า
แล้วก็เรียกนักข่าวให้มาทำข่าวอีกเก้าสำนัก
ไม่เดี๋ยวก่อนแล้วนักข่าวไปไหม ไปเก้าสำนัก

ตำรวจไม่สนใจอยากดังอยากมีซีนความจริงคือความจริง

อย่าคิดว่าตัวเองเป็นคนปกติไม่ใช่นักแสดง

ความยุติธรรมมันมีอยู่ใครใครผิดอะไรก็ว่า
ไปตามนั้นนางก็ว่าตึ๊ดพี่นุ่นสู้นะคะ
แต่วันที่พลอยยังไม่ว่างตอนนี้นางยังติดเกาะงานอยู่

คุณนุ่นสินิทาหรือดารันบุญยศักดิ์พี่สาวของพลอยเนี่ย

เดี๋ยวไปดู มีผู้เห็นเหตุการณ์ด้วย ขนาด
นั้นเลยว่าใครถูกใครผิด
แต่คุณนายพลอยคงขึ้นอะนี่ไง
ก็อยู่แล้วแหละมันเป็นคนแร่ง

ไหนใครก็พูดแล้วโอ้โหต้องขอบอกเลยนะ
ถึงกระทั่งฝากเนื้อฝากตัวกับอาจิ๋มเลย

ใหม่เนี่ยก็เป็นนักแสดงอิสระอยู่นะคะตอนนี้

แต่พ่อ

ไอ้บ้า

เป็นนักแสดงอิสระก็ทุกคนก็เลยลุมจีบกันแบบเยอะมากเลยทีเดียว
ก็มีเซอร์ไพรส์ทั้งหนังทั้งละคร
แล้วก็มีแบบทาบทามให้เล่นเรื่องเพลิงนารีด้วยนะฮะ
เรียกว่ามีในช่วงปีใหม่เนี่ย
น้องใหม่เขาก็ไปฝากเนื้อฝากตัวกับแม่จิ๋ม

นะคะอ้าวจากนางเอกที่หมดสัญญาจากช่องเจ็ดไปแล้วนะ
ตอนนี้กระแสโจมตีก็สุริสุเดชมากเลยนะตอนนั้นนะ
แต่ตอนนี้เนี่ยเธอก็ไปเรื่องนี้แหละ

เป็นซีรีส์นะฮะพาบินโฉบกองซีรีส์

นางก็บอกว่านางก็อยากเป็นอิสระอยู่ยังสนุกค่ะ
ก็คิดว่าผู้ใหญ่น่าจะเลือกสิ่งที่ดีให้กับเรา

ก็หลายคนผู้ใหญ่ของเขามั้งของเขาอะก็คงประมาณนั้นนะ
ถามว่าคนยื่นข้อเสนอเยอะไหม
ก็ต้องบอกว่าขอขอบคุณมากเลยนะคะที่ให้โอกาสเข้ามา
ทำอะไรเยอะแยะมากมายอย่างนี้นะคะ

อย่างประสบการณ์ในการกับชีวิตตัวเองในฐานะนักแสดงเนี่ย
นะคะก็จะได้ลองอะไรที่เป็นแบบแปลกใหม่ๆ

เขาบอกก็มีค่ะพี่ก้าวกับคุณแม่
กล้าวก็ผู้จัดการเขาไงเล่า
ตั้งแต่ไปตัดทิ้งไปตอนมานางเบอร์นะ
อย่าไปบางทีนางเบอร์เบอร์ พูดกันได้ไงเรา ไอ้บ้า นั่งเกายุงมันกัดนะน้อง
นั่งอยู่อย่างนี้ที่ไม่เห็นมีเลย กลัว
ยังมีกระแสข่าวออกมาว่าจะไปช่อง๓

สามอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ เขาบอกอะบางข่าวบอกว่านางจะเล่น เล่นอยู่แล้วเล่นทุกที่นั่นแหละ นางพูดอย่างนี้ค่ะนางพูดอย่างนี้ว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องเซ็นสัญญาใช่ไหม

การที่ช่องนู้นช่องนี้มีสิทธิ์ได้เห็นใหม่ได้เนี่ยนะแฟน

ก็แน่นอนนางก็แบบอิสระใครจะเรียกก็ได้มันก็ไม่ว่ากัน
ก็มีหลายคนยื่นบทดีมานางก็บอกนางอยากเล่นหมดเลย
เพราะมันบทดีหมดทุกอันเลยทีเดียวเชียวนะฮะ
เอาแล้วอย่างนี้เนี่ยนะไม่น้อยเหรอ

ใหม่เห็นว่านักแสดงเยอะแยะมากมายจะไปนอยเนยอะไรล่ะ เออ อืม

แต่ที่แน่เนี่ยนะ เขาบอกบอกว่าถ้าไปช่องสามนะ
เอสุปชัยพูดไว้เลยนะว่า ไม่ให้เล่นคู่กับเด็กของเอ

หรือเปล่าเอ๊บอกหรือเปล่า
ใหม่ก็บอกว่าก็สามารถร่วมงานกับใครก็ได้ค่ะ
แล้วแต่ผู้ใหญ่ส่งมาให้เรานะ
ค่ะเป็นต้น เพราะว่าพระเอกตัวใหญ่ก็เป็นเด็กเอก็ไม่มีสิทธิ์ไม่ใช่เหรอ

นาธานไม่ firm คลิปว่าเป็นตัวเองหรือเปล่า
เอาอีบ้า อีนี่มันโรคจิตเนาะ
สรุปตอนแรกเขาออกมาว่าเขายอมรับเขาเคยถ่ายเอาไว้

วันนี้เราก็ไม่ได้ปักปักปักตักใจว่าเป็นเขาถูกไหม

เห็นคิ้วไง
คิ้วนี่มันคนเดียวอยู่แล้ว

แต่คิ้วอย่างนี้ใครก็ทำก็ได้นะ
แต่พี่คิ้วอย่างนั้นใครจะทำอะ

มันบอกเอาก้อนหินไปโยนมักกะลีผลร้องโอ๊ยด้วย

โรคจิตรับยาช่องสีเนี่ยสมควร
มคารานีผลร้องโอ๊ยแต่เสียงของเขาอะ

ใช่ตัวมันหลอกดูแล้ว ทำไมจะไม่ใช่

อ่าโอเคไม่ใช่ก็ไม่ใช่ เพราะว่ามันผอมเกินไปนะ
ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนอนแล้วยก
แล้วแล้วมินขามันเป็น ตอนลงดูใช่ไหมเนี่ย
ไม่น่าใช่นะเพราะว่าเขาผอมนะ
เท่าที่ฉัน ดูเนี่ย เขาผอมแต่ว่า ไม่ใช่ก็ ไม่ใช่
ตัวนาธานเองเนี่ยตอนนี้ตัวเขาจะหนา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

ถูกไหม ผม ท็อปไหนอะ ไม่ใช่ ท็อปดารณีนุชเหรอ
ท็อปไหนอะ ก็มีพระเอกก็ ท็อปช่อง
พ่อฮอเธอ เขาบอกว่าคือเมื่อก่อนเนี้ยกัจจังเขามีข่าวกับมังกรมังกร
ทลุดาวป่าเทพฮะ เป็นยังไงประเทศ

พี่เชื่อไหมว่าคนเราอายุมากบางทีไม่ใช่ดวงมันจะเริ่มขึ้นได้นะ

ชีวิตออกอัลบั้มมาหกอัลบั้มแล้วนะคะ

ต้องไปร้องเพลงอยู่ตามค็อกเทลแล้วหรืออะไรอย่างนี้

ชีวิตกลับมามีเงินมีทองได้อีกครั้งหนึ่ง

ค่าพิธีกรก็อยู่ในช่วงที่ยุคทีวีรุ่งเรืองได้ค่าพิธีกรกันแพงๆ ประเทศไม่เหลืออะไรเลย ไปลงทุนไม่เหลือเลยไม่เหลือแม้กระทั่ง บ้านอะ จนวันนี้ อืม อืมเอาไปลงทุน ทำนู่น ทำนี่เออ
กาสจะฟื้นได้แล้วใครจะมาคิดว่าชีวิตของเขาเนี่ย
จากขนมเปี๊ยะว่ะพี่ ขนมเปี๊ยะใส่ไข่ใส่ไข่ไข่เค็มนะ เอออร่อยใส่ไข่เค็ม อร่อยเนาะ ไปมาแล้วทำไมขนมเปี๊ยะอยู่ดีมาสร้างรายได้ให้เขาแต่ก็อย่างว่า
ทีมีละครไปให้แก ก็บอกชีวิตแกจะฟื้นว่ะ แต่ตอนนั้นก่อนที่จะฟื้นพูดถึงขนมเปี๊ยะมันก็ยังไม่ได้ขายดีขนาดนี้นะ หมอลักษณ์ฟันธงยังไงบ้างอะ
หมอลักษณ์เวลาจะให้แกทักนะอย่าไปบังคับ
อย่าไปบอกดูดวงให้หน่อยดูดวงถ้าแกอยู่ดีเดินผ่านแล้วทักนะ

พูดเองเนี่ยร้อยทั้งร้อยเกิดขึ้นหมด

ก็นี่ไงลาหูจะมาไง

ไม่ได้โดน ม้าอมเขา ใครอม
ขอให้เป็นจริงเถอะ อยากเป็น
ไม่เขาบอกว่าช่วงฉันเนี่ยนะช่วงปีนี้ปีหน้าเนี่ยนะ

สี่ทุ่มนะ ไปดูกัน สามทุ่มสี่สิบ คืนนี้นะฮะถ้าเกิดว่าใครที่ชง
หรืออะไรก็อย่าออกไปข้างนอกแล้วกันเพราะว่าอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่

เพราะว่าลาหูเคลื่อนคืนนี้ใช่ไหม

สิบหกอ๋อนึกว่าคืนนี้ สิบหก

เขาบอกคืนนี้คืนนี้กำลังคุยเรื่องลาหูคืนนี้คืนนี้คืนนี้
ราหูสิบหกไม่ต้องออกกลางคืน

กิจกรรมของรายการเราเลยนะฮะก่อนหวยออกทุกที

โอ้ยอีหนุ่มทุเรศดัจจริตไปแล้วฮะสวัสดี